นี่เป็นตอนที่ตำรวจเนี่ยเข้าไปรวบตัวนางสาวสิรานีแม่ของเด็ก

น้องไทเกอร์อายุสองขวบครึ่ง
ลูกชายของเธอถูกนายวิโรธพ่อเลี้ยงทำร้ายร่างกายบาดเจ็บสาหัส
แล้วสุดท้ายน้องไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล

นายวิโรธไปจับได้ที่ห้องพักรายวัน

กำลังเตรียมตัวจะหนีกลับไปที่อุตรดิษฐ์ค่ะ
อุ้มลูกอายุห้าเดือนไปด้วยนะคะ

ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
พาไปชี้จุดที่อ้างว่าน้องไทเกอร์ลื่นล้ม

รวมถึงอ่างน้ำในห้องน้ำ
ที่นายวิโรธปฏิเสธบอกไม่ได้โยนน้องไปในอ่าง
แค่เอาน้องไปล้างตัวเพราะว่าน้องเนี่ยถ่ายเหลวอยู่หลายครั้ง

ก็มีการขยุ่มท้องน้องแล้วก็เอาไม้เรียวตีค่ะ
วันเกิดเหตุเราดื่มเหล้ามามาก

แล้วทำไมถึงตัดสินใจก่อเหตุกระทำรุนแรงกับเด็กขนาดนั้น

ล้มครับ อ่าแล้วตอนที่เอาเอา
เอาลูกตั้งทรงเนี่ยเราไม่คิดจะพยุงลูกหน่อย
เพราะว่าลูกถ่ายบ่อยตอนนั้น พยุงแล้วครับ
แล้วทำไมเด็กถึงล้มลงได้ครับ ผมไม่พื้นมันลื่นด้วย
ตอนไปทำแผนเนี่ยนอกจากตำรวจผู้สื่อข่าวแล้ว

สังเกตการณ์ตลอดการทำแผนเธอบอกว่า
เชื่อว่านายวิโรธคงจะพลั้งมือแล้วทำร้ายน้องจนเสียชีวิต
เพราะว่านายวิโรธเองเป็นคนอารมณ์ร้อนและชอบดื่มเหล้า
วันนั้นเนี่ยคาดว่าคงจะเมาแล้วคุมตัวเองไม่ได้
ก็เลยทำร้ายรุนแรงกว่าทุกครั้ง
แต่ไม่น่าจะมีเรื่องการเสพยานะคะ
เรื่องคดีก็ว่ากันไปตามกฎหมายแล้วก็ไม่ได้ประกันตัวนะคะ
แม่เองบอกว่าต้องขอโทษน้องไทเกอร์ด้วยที่ต้องมาเจอกับ

ก็ขอให้น้องไปเกิดใหม่กับแม่ที่ดีนะคะ
ทำร้ายร่างกายผู้อื่นถึงแก่ความตาย
แล้วก็เตรียมตัวนำไปฝากขังต่อสารสมุทรประการวันพรุ่งนี้
ค้านการประกันตัวนะคะเพราะมีพฤติกรรมหลบหนี
แล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ